สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
เรื่องราวดีแบบนี้สีสันแบบนี้
เรื่องวันนี้เขาบอกว่าน้องหมาครับ
มุกไม่มาเฮาเออนั่นแหละครับผม

หมานี่นะครับความพยายามอยู่ที่ไหน

วิธีการแบบนี้ทำอะไรนั้น
เชิญชมได้เลยครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
หมาตัวนี้ต้องการจะเข้าบ้าน
ครั้งที่หนึ่งดูลาดเหลานิดนึงครับ

ครั้งที่สี่เกือบถึงเกือบถึงยังยัง

แต่ครั้งนี้หมากระโดดกำแพงครั้งแรกที่เห็นครับ

เจ้าบินสูงกว่าเรี่ยวแรงที่มี
เสร็จปั๊บก็หากินตามที่ทำงานนั่นแหละครับ
เจ้าทองย้อยเป็นขวัญใจของพี่ในค่ายทหารแห่งหนึ่ง

หากินง่ายครับนกยุคนี้

หนูน้อยเชื้อสายไทยออสเตรเลีย

ถือได้ว่าเป็นบาริสต้าตัวน้อยที่กล้าผสมสูตรกาแฟ
นำนมมาผสมจนออกมาเป็นกาแฟที่รสชาติดี
งานนี้ต้องชื่นชมครับ
ออกกำลังกายเป็นนิดจิตแจ่มใส
คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าน้าอาโปรดทราบ
ถ้าจะให้ดีต้องออกลีลาอย่างผม
เพราะจะทำให้เพลินสารความสุขจะหลั่งออกมา
เล่นง่ายถ้าอยากจะเล่นยอดเยี่ยมจริง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
ว้า